มาดูเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าในรั้วโรงเรียนครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าหลายโรงเรียนเขาก็ปิดเทอมไปแล้วเพราะสอบเสร็จใช่ไหม
แต่บางโรงเรียนเขากำลังจะสอบกันเลย
ก่อนสอบเด็กนักเรียนเขาก็ต้องหาที่พึ่งทางจิตใจ
มีมากมายหลายวิธีวันนี้รวบรวมเอาไว้แล้วในการเสริมดวง
เสริมโชคชะตาก่อนที่จะไปลุยการสอบครับ
คุณผู้ชมครับหากเรามองย้อนกลับไปในช่วงวัยเรียนเนี่ย
ทุกครั้งในการสอบนอกจากจะต้องอ่านหนังสือแล้วเนี่ย
อีกหนึ่งสิ่งเลยที่ห้ามลืมนะครับ
นั่นก็คือการมูเตลูหรือว่าพกเครื่องลางเสริมดวงเข้าไปในห้องสอบ
เพื่ออะไรเพื่อทำให้เรานั้นสอบได้ดีแล้วก็ปังขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ
วันนี้ตลอดข่าวจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวสุดว้าวของหมู่เสริมดวงช่วยเรื่องสอบของเหล่านักเรียนกัน
จะมีของหมูเสริมดวงอะไรบ้างนั้นไปดูกันเลย
สาธุองค์หลวงพ่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ช่วยโดนบันดาลให้หนูสอบผ่านด้วยเถิด
อุ้ยเดี๋ยวนะเรียกได้ว่าหนูน้อยคนนี้เนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งบ้านมาเพื่อข้อสอบหมดแล้วมั้งเนี่ย
เรื่องราวสุดน่ารักนี้ถูกเผยแพร่โดยครูหนุ่มคนหนึ่ง
ที่ต้องทึ่งเมื่อเห็นหนูน้อยคนนี้พกเอาพระ
และเครื่องล้างของคลังกว่าสิบชิ้นติดตัวมาสอบกลางภาคด้วย
โอ้โหครูเลยถ่ายคลิปพร้อมขึ้นแคปชั่นว่า
มันต้องใช้พระเยอะขนาดนี้เลยเหรอในการสอบเนี่ย
ทำเอาผู้ใช้ติ๊กต๊อกหลายคนที่เห็นคลิปนี้
ถึงขั้นมาคอมเมนต์แซวน้องกันยกใหญ่เลยทีเดียว
มาต่อกันที่เรื่องราวของนักเรียนหนุ่มคนนี้
ที่ลงทุนเขียนยันสอบผ่านเกรดสิ่งทุกวิชาพกเข้าห้องสอบ
แล้วเราทำยันนี้เป็นแนวไหนเนี่ย
แนวสอบผ่านเกรดสี่ครับทุกวิชา
สอบไปแล้วเราผ่านทุกวิชาไหม
ก็ไม่ครับ ก็ไม่ครับ ไม่เลย
ไม่ขังไม่ขังไม่ขังเลยนะ
อุตส่าห์บอกไปแบบแมพว่าผ้ายันผืนนี้สามารถให้สอบได้เกรดสี่ทุกวิชา
ไหนไหนเจ้าตัวถึงออกมาพูดว่าผ้ายันไม่คลังซะได้แล้ว
ปะโถ แบบนี้เขาเรียกว่าหักมุมชัด
ซึ่งผ้ายานผืนนี้เป็นฝีมือของเด็กชายสุพนัทเสือมัชชา
พัฒนาตำบลน้ำร้อนอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรชบูรณ์นั่นเอง
ซึ่งผ้ายันผืนนี้เกิดจากการที่น้องอยากมีที่พึ่งทางใจในยามเข้าสอบ
น้องจึงได้เขียนผ้ายันผืนนี้เองกับมือ
อัคระภายในผ้ายันผืนนี้ก็เรียนแบบมาจากผ้ายันจริงนะครับ
แต่จะแตกต่างตรงที่มีคำว่าสอบผ่านเกรดสี่ทุกวิชา
เด่นชัดเจนเป็นสง่าอยู่ตรงกลางของผืนผ้ายันนั่นเอง
ช่างเป็นไอเดียการเสริมดวงในช่วงสอบที่น่ารักแสนเก๋มากเลยนะครับ
น้องคนไหนอยากจะเอาไปทำตามเราก็ไม่ห้ามนะจ๊ะ